ในวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีหนังสือด่วนที่สุด
ชี้แจงแนวทางการปฏิบัติของทุกส่วนราชการ
ในช่วงที่มีการเตรียมการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีหนังสือด่วนที่สุด
เรื่องการเตรียมการระหว่างพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพัน
ได้กำหนดแนวทางให้ทุกส่วนราชการปฏิบัติดังนี้
ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่ายอำนวยความสะดวก
แก่ประชาชนผู้มาร่วมงานพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายพระบรมศพอย่างเข้มแข็งต่อไป
กรณีหน่วยงานใดประสบปัญหาให้ติดต่อศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์
หรือสตสผ่านหมายเลขโทรศัพท์
ให้ดูแลรักษาพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่ เก้า
ประดิษฐานตามสถานที่ต่าง
แต่การใช้ถ้อยคำที่เคยใช้มาแต่เดิม
เช่นทรงพระเจริญ หรือทีคายุโกโหตุมหาราชา

และหากมีการเปลี่ยนพระบรมชายาลักษณ์
หรือผ้าดำขาวแสดงความไว้อาลัย
ให้ติดตั้งใหม่อย่างต่อเนื่องทันที
ให้กระทรวงการต่างประเทศชี้แจงเรื่องการสืบราชสันตติวงศ์
ยังหน่วยงานของไทยในต่างประเทศด้วยว่า
เรื่องนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูลกฎมนเทียนบาน
และโบราณราชประเพณี ซึ่งมีความชัดเจนแล้วว่า
เมื่อพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลผ่านไประยะหนึ่ง
จะได้เวลาอันสมควรที่จะดำเนินการ
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม ต่อไป
ส่วนการประกาศใช้รัฐมนูลใหม่
จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ใหม่

ภายในกรอบเวลาตามที่รัฐมนุนกำหนด
ให้กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการ
นายกรัฐมนตรีประสานขอความร่วมมือ
ให้สื่อโทรทัศน์และวิทยุใช้เวลาในช่วง สามสิบ วัน
เน้นการเสนอรายการเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจในแง่มุมต่างๆ
และเมื่อถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
ให้พิจารณาจัดรายการตามความเหมาะสม
ให้กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมการเกี่ยวกับการสร้างพระเมน

จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ให้นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีชี้แจงประชาชน
เกี่ยวกับการใช้ถ้อยคำออกพระนาม
การใช้ถ้อยคำภาษาเรียกขาน รวมถึงการแต่งกาย
การปฏิบัติในเวลาเข้าถวายบังคมพระบรมศพ
ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ให้นายสมคิดจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี ชี้แจงทำความเข้าใจเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจของประเทศ
และให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวตามความเหมาะสม
ให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
วางแผนด้านการจราจร การถวายอารักขา และการรักษาความปลอดภัยให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
กวดขันระมัดระวังการเผยแพร่ภาพ หรือข้อความที่เข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
หรือกระทบต่อความมั่นคงของชาติ